คุณผู้ชมครับไอ้เรื่องบนบานสารกล่าวเนี่ยนะ
บางทีมันก็แบบว่าเป็นสิ่งที่หลายคนแบบ
ไม่เข้าใครออกใคร ที่พึ่งทางใจแต่บอกนิดนึงเวลาจะไปบน
สมมุติแม่บนนะอย่าเอาลูกไปเป็นเครื่องมือในการแก้บน

คือถ้าจะบนก็ให้บนในสิ่งที่เราทำได้
ถ้าเราเป็นคนบนก็ให้เป็นคนแก้

สมมุติผมขอให้คุณแบบแก้บนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่

ประมาณนั้นจะแก้ตรงไหนล่ะ
อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้แม่เขาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
บนไอ้ไข่ไอ้ไข่นี่นะขอบนถ้าเกิดว่ามันขายไม่ดีอะนะ
ถ้าเกิดมันขายหมดเดี๋ยวจะให้ลูกชายมาแก้ผ้าวิ่งแก้บนนะ

เอาลูกจับลูกแก้ผ้าวิ่งแก้บน

เดชะบุญลูกเป็นลูกชายอายุสามขวบ

ไปดูคลิปกันก่อนตอนแก้บนครับ

ใครเห็นก็ยิ้มแล้วก็เป็นเด็กนะอายุสามขวบ
ขออนุญาตเบอร์ภาพข้างล่างร่อนจ้อนนิดนึง

น้องคนนี้ชื่อว่าน้องไก๊นะสุดท้ายวิ่งครบสามรอบ

สามขวบเขาก็อายแล้วนะคุณเอาจริง
อย่างที่บอกไปเหตุผลที่น้องต้องมาวิ่งแก้ผ้าแก้บน
เพราะว่าแม่ของเขานางสาวสุพรัช ไปบนกับไอ้ไข่
ที่วัดเขากรวดที่จังหวัดราชบุรี
ไอ้ไข่ขอเถอะนะขอให้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหมดแผงทีเถอะ
หลังจากไปขายที่วัดแล้วมันขายไม่ค่อยดี
เหลือเยอะมากมายแล้วมันเหลือแบบนี้มาสองงวดแล้ว
ก็เลยไปจุดทูบบอกไอ้ไข่ว่าขอให้ขายให้หมดแผงเลยนะ
ถ้าขายหมดแผงนะเดี๋ยวจะเอาลูกชายมาวิ่งแก้ผ้ารอบศาล
แก้บนให้สามรอบเลยนะแล้วก็จุดจุดผู้ถวายให้สิบสองนัดด้วย
ปรากฏว่าเขาบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
หลังจากขอไปวันเดียวสลากกินแบ่งที่แผงเขาหกร้อยกว่าใบ

ขายหมดแผงในวันเดียว
คุณผู้ชมว่าขายหมดในวันเดียวเขาบอกว่าเฮ้ย
นี่มันคือปฏิหารไอ้ไข่ใช่ไหมเนี่ย
สุดท้ายเย็นเมื่อวานเนี่ยก็เอาลูกชายน้องไก๊เนี่ยอายุสามขวบไปแก้ผ้าแก้บนนะฮะ
ก็ยินดีทำให้ลูกคือไม่ได้แบบมีปากมีเสียงลูกก็อายุสามขวบเนอะ

ชาวบ้านเห็นก็โอ๊ยเอ็นดูน่ารักจังเลย
สุดท้ายก็ไปแก้บนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
บนอะไรอย่าลืมปรึกษาคนในครอบครัวก่อนนะครับ